ความสมพงษ์กับสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้
นี่คือพิกัดศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ดวงใคร
ดวงมันจังหวัดสุโขทัยจังหวัดแรกฮะ
ขยับไปที่จังหวัดสุโขทัยขอโชคจากไอ้ไข่

ที่นี่คือกุมารไอ้ไข่เหนือ
คือแต่ละที่เนี่ยเรียกก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ที่นี่เรียกว่ากุมารไอ้ไข่เหนือ
พอมาถึงจากด้านนอกด้านนอกก็สวยงามเหลือเกิน

หลังจากขอโชคขอลาบเรียบร้อยแล้ว
จุดทูปเสี่ยงทายชัดเลยได้ไหม

ไม่ใช่หายเขาเป็นทองคำจริงนะ

ก็ตามที่สุประโชคคุณเล่าช้า

ทีมงานใจดีว่ะ

ชัดเจนไหม หกเก้าห้า

สุภโชคไม่ผิด
ตกลงคุณจะชมเขาหรือคุณจะว่าเขาเนี่ย ดูมันทีมงานน่ะ
เอาใจท่านผู้ชมขนาดนี้เลยเหรอต้องเอาใจหน่อย ไม่แล้วคือ
ถ้าเกิดเอาใจเนี่ยตัวเลขต้องไม่เบลอนะคะ

นะฮะอันนี้แล้วแต่ดวงท่านจะสมพงษ์กับลูกปิงปองที่เห็นผ่านหน้าจอทีวีหรือเปล่า
ขยับต่อไปจังหวัดอุดรธานีฮะ
วัดภูตภาวทองที่หนองวัวซออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่มีตะเคียนพันปีสวยมากเลยสถานที่ก็สวยมาก
ตะเคียนพันปีเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์ฮะ
พอไปถึงเนี่ยก็ขอโชคขอลาบแล้วตะเคียนใหญ่โตมโหลานมาก
คือถ้าหากนับตัวรากแล้วเนี่ยไม่รู้ต่อกี่คนต่อกี่คนโอบนะฮะ
ไปเจอพี่จักริดพี่จักริดเนี่ยก็เดินทางมาจากทางไกล
มาจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วย
พี่จักริดจุดทูปเสียงทายทำไมไม่ให้คนอื่นจุดล่ะ
มีคนบอกไว้กระซิบบอกข้างหูบอกว่าเจ้าแม่ชอบให้ผู้ชายจุด

พอจุดเองแล้วเป็นไงมองด้วยมองด้วยตา

อ้าวเฮ้ยทูบล้มเหรอล้มก็ตั้งดิ

พอมองไปอ้าวไม่ชัดว่ะ
เอาไม่ชัดทำไงอะ

มันต้องมีคนรับผิดชอบเลยถ้ามองไม่ชัด
สลินคุณก็สามารถดำเนินการได้

นี่นี่มากันเยอะนะคะ

พาไปหลายที่ต้องปังสักที่แล้วนะ

เมื่อวานเขามีการเลือกนายกอบต.
ใช่ไหมคะแน่นอนว่าหลายคนเดินทาง
เลือกนายกอบตค่ะเสร็จแล้วก็ต้องมาที่นี่ค่ะ

ที่ไหนล่ะนี่ค่ะมาตรงนี้
มาไหว้รูปปั้น

ใช่ค่ะนี่ทาเวทตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ

ขอโชคขอลาบหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้ว
ก็มีการเสี่ยงเซียมสี่

จนกว่าติ้วอันใดอันหนึ่งจะตกสู่พื้นอาขยะ

หล่นแล้วใช่ไหมหล่นกี่อันอันเดียว
เลขอะไรอะ เลขอะไร
เลขอะไร สิบเอ็ด

ถูกต้อง เฮ้ยถูกเหรอ เขามาแล้วสุประโชคเข้ามาแล้วครับ

เบิ้ลเว้ยงานนี้มีเบิ้ลนะครับ

ก็ปกติแล้วพี่จะเห็นเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคน อื่นไงไม่เหมือน

สำหรับประวัติคร่าวขององค์เท้าเทพสุวรรณเนี่ยนะคะ

ท่านถูกสร้างขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้ว

ใช้ถนนเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นทางโค้ง
คนที่ขับรถผ่านมาเห็นองค์ท้าเวสวรรณ

แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการแฝงด้วยกุศโลบาย

การบีบแตรดังเนี่ยก็เพื่อจะทำให้รถอีกด้านหนึ่ง

ได้ยินว่าจะมีรถข้างหน้าที่มองไม่เห็น

ก็จะทำให้ลดอุบัติเหตุได้ด้วย

ถ้าเกิดบีบแตรเนี่ยโอเคมันก็จะได้ยิน

ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมีรถสวนมานะคะ

ไปที่อายุทยากันหน่อยไปที่ไหน
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ก็จะมีปู่ฤษีพรหมเมษ

การส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต

คุณผู้ชมนี่เขาเรียกเลขอะไรนะ
โสรสระตะ เออใช่ค่ะ

จับได้ไหมไม่น่าจะยาก

หกแปด อะ อืม อ่าเห็นไหม